พร้อมจะรายงานสดบรรยากาศที่อบตโป่งผานะคะ
เดี๋ยวเรากลับไปสดที่นั่นเลยนะคะเชิญทั้งสองท่านค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะท่านผู้บัญชาการสอร.

ที่บริเวณอบตโป่งผาแห่งนี้นะคะ

ทุกคนที่มาในวันนี้ค่ะดูมีความสุขแล้วก็หัวเราะนะคะ
ไปตลอดระยะเวลาที่แถลงข่าวเลยทีเดียวค่ะ
ก็ได้มีการพูดจาแล้วก็เล่นกับผู้สื่อข่าวด้วยนะคะใช่ค่ะ

ก็ท่านผู้บัญชาการเองนะคะท่านก็มีการบอกนะคะว่า
ขณะนี้นั้นได้นำหมูป่านะคะอีกสี่ตัวอีกสี่คนออกมา
จากที่บริเวณหน้าถ้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แปลว่าตอนนี้นะคะทีมหมูป่าค่ะได้ออกมาถึงที่
โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ทั้งหมด แปด คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็ขอขอบคุณทั้งสื่อมวลชนแล้วก็ทุกคนที่ให้ความร่วมมือนะคะ
รวมถึงมีการบอกข่าวดีด้วย

เริ่มขึ้นตั้งแต่เวลาสิบโมงสิบแปดนาที
แล้วก็ไปสิ้นสุดที่เวลาสองทุ่มครึ่ง
ใช้เวลาทั้งหมด สิบเอ็ด ชั่วโมง สิบสอง นาทีนะคะ
ในขณะที่วันนี้ภารกิจเริ่มต้นเนี่ย
โมงเช้าแล้วก็มาเสร็จสิ้นเวลาสองทุ่มตรง

เท่ากับว่าเราทำเวลาได้ดีขึ้นถึงสองชั่วโมงเลยทีเดียว
ซึ่งทางด้านผู้บัญชาการสอรก็บอกนะคะว่า
วันนี้เนี่ยมีการเพิ่มทีมเข้าไปมากขึ้น
อย่างทีมดำน้ำตอนแรกมีสิบสามคน

แล้วก็มีทีมที่เข้าไปดำน้ำ
วางแท้งวางไกด์หลอดเนี่ยกว่าร้อยชีวิตเลย
ที่ดำลงไปช่วยเหลือหมูป่าทั้งสี่คนในวันนี้

ทำให้ปฏิบัติการวันนี้เนี่ยราบรื่น

ท่านบอกว่าเก้าสิบคนเข้าไปค่ะแต่วันนี้มีร้อยกว่าคน
นั่นก็แปลว่าความเชี่ยวชาญความชำนาญ
รวมถึงระยะเวลาที่ใช้เนี่ยก็ต้องลดน้อยลงอย่างในวันนี้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะรวมถึงเมื่อวานนี้นะคะท่านบอกว่าหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจแล้วเนี่ย
นักดำน้ำที่เข้าไปทีมแรกก็คือมีการไปพักผ่อน
แต่ก็ยังมีทีมช่วยเหลือทีมสนับสนุนด้านนอกนะคะที่เขายังรออยู่
หลังจากเสร็จภารกิจนำตัวหมูป่าคนที่สี่เมื่อวานนี้ออกมาแล้วเนี่ย
ทีมที่สนับสนุนด้านนอกก็เข้าไปดำวางแท้งทันทีเลย
ก็เลยทำให้การเตรียมพร้อมวันนี้ใช้เวลาน้อยลง
แล้วก็ปฏิบัติการวันนี้ทำได้ราบรื่นมากยิ่งขึ้น
มีคนถามเหมือนกันว่าแล้วพรุ่งนี้จะเริ่มกี่โมง
ผู้บัญชาการสอรตอบเหมือนเดิมนะคะว่าเราต้องการอย่างน้อย ยี่สิบ ชั่วโมง
เพื่อเตรียมความพร้อมทั้งการวางแท้งวางไกด์หลอดทุกอย่าง
เพราะว่าท่านผู้บัญชาการสอรเน้นย้ำแล้วนะคะว่า
ต้องมีความพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเท่านั้นถึงจะนำตัวน้องๆที่เหลือออกมาได้
มีคนถามเหมือนกันว่าสุขภาพน้องภายในถ้ำตอนนี้เป็นยังไงบ้างคุณพลอยสจี
ใช่ค่ะท่านก็บอกว่านะคะตอนนี้สุขภาพแข็งแรงดีนะคะ
มีทีมแพทย์นะคะมีการประเมินทั้งสภาพจิตใจแล้วก็สภาพร่างกายตลอดเวลาค่ะ
นอกจากน้องที่อยู่ในถ้ำอีกห้าคนเนี่ยจะสุขภาพแข็งแรงดีแล้วนะคะ
น้องๆอีกแปดคนค่ะที่อยู่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ท่านก็บอกว่าสุขภาพแข็งแรงดีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
เมื่อทุกคนนะคะถามว่าเมื่อเช้านี้นะคะได้อยากจะกินข้าวผัดกะเพรา
ได้กินกันไหมนะคะท่านก็ตอบว่าไม่ได้กิน
ยังบินไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่าสภาพร่างกายของน้องๆค่ะยังต้องมีการปรับตัวนะคะ
ซึ่งท่านบอกว่าแพทย์พยาบาลได้มีการจัดเป็นเหมือนกับอาหารเหลวนะคะ
ที่คล้ายกับโจ๊กนะคะให้น้องกินก่อนนะคะ
เพื่อที่จะให้เหมาะสมกับการปรับสภาพแล้วก็ให้เหมาะสมกับสภาพร่างกายในตอนนี้นะคะ
ก็ต้องบอกน้องว่าให้อดใจรอไปก่อนนะคะ
ข้าวผัดกะเพราอีกไม่นานได้กินแน่นอน
ใช่ค่ะรวมถึงท่านยังบอกด้วยนะคะว่าวันนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ได้มาร่วม
ให้กำลังใจมาลงพื้นที่เองด้วยแล้วก็ให้กำลังใจทั้งเจ้าหน้าที่
ทีมงานไทยทีมงานต่างชาติ
รวมถึงครอบครัวของหมูป่าทั้งสิบสามชีวิตด้วยนะคะ

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา

โดยท่านบอกว่าก็ต้องขอบคุณทั้งหน่วยซิลทั้งกองทัพบก

เป็นกู้ภัยที่เป็นหมอพยาบาลทหาร ป่าไม้อุทยาน
แล้วก็ทีมสูบน้ำแล้วก็รวมถึงฝั่งฝ่ายของมหาทัยทั้งหมดด้วย

บอกว่าให้พูดไล่เรียงเนี่ยคงไม่หมดจริง

ว่าหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจทั้งหมดแล้วเนี่ย

ฮอที่บินรับส่งตัวน้องในวันนี้

ใช่ค่ะก็แสดงว่าตอนนี้ทุกหน่วยงานเรียกได้ว่าบูรณาการร่วมกัน

ใช่ค่ะ แล้วก็พี่มิ้นคะพลอยเห็น keyword สำคัญหนึ่งค่ะ

ท่านบอกว่าคนสำราญงานสำเร็จค่ะ
โอ้โหต้องบอกว่าสื่อมวลชนปรบมือแล้วก็ยิ้มกว้างกันเลยทีเดียวนะคะ
แต่คือทุกท่านที่มาแถลงในวันนี้
ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าขอขอบคุณสื่อมวลชนมากจริง
เพราะว่าขออะไรไปสื่อมวลชนก็ให้
ตอนนี้เหลืออีกอย่างหนึ่งที่ต้องขอคือขอพระพิรุณหรือว่าพระอาทิตย์นะคะ

ขอให้อากาศดีแบบนี้อีกสักสามวันได้ไหม
ภารกิจจะได้เป็นไปได้อย่างราบรื่น
ใช่ค่ะซึ่งพวกเราเองนะคะที่อยู่ตรงนี้ค่ะ
ก็ภาวนาแล้วก็ขอเช่นเดียวกันนะคะพี่มิ้น
ให้สภาพอากาศในตลอดระยะเวลาสามวันที่เหลือ
ขอให้ สภาพดินฟ้าอากาศนั้นมีแดดออกเนาะแล้วก็ฝนไม่ตกลงมานะคะ
เพื่อที่จะง่ายต่อการปฏิบัติภารกิจค่ะของทั้งเจ้าหน้าที่
แล้วก็ให้น้องออกมาจากหน้าถ้ำได้อย่างปลอดภัยด้วย
นายกรัฐมนตรียังฝากบอกมาด้วยนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้
ขอบคุณสื่อมวลชนต่างชาติด้วยที่มารายงานให้เรื่องนี้
กลายเป็นข่าวที่คนให้ความสนใจไปทั่วโลก
ขอบคุณสื่อมวลชนที่รายงานข่าวอย่างถูกต้องแม่นยำ
ไม่รายงานอะไรที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริง
รวมถึงบอกว่าเหตุการณ์นี้ขอให้เป็นเหตุการณ์ครั้งสุดท้ายในประเทศไทย
เชื่อว่าทุกคนได้ถอดบทเรียนในเรื่องนี้แล้ว
โดยเฉพาะเด็กทั้งสิบสามคนเด็กสิบสองคนและโค้ชอีกหนึ่งคน
เชื่อว่าทั้งสิบสามคนได้ถอดบทเรียนเรื่องนี้แล้ว
ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ
หวังว่าเขาจะนำเป็นบทเรียนในชีวิตต่อไป
และผู้บัญชาการสอรก็บอกด้วยนะคะว่าเราทุกคน
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ทีมงานนักดำน้ำหรือว่านักข่าวเนี่ย
ก็จะต้องถอดบทเรียนจากเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน
นายก รัฐมนตรีเน้นย้ำเลยนะคะว่าใช่ค่ะ
เหตุการณ์นี้จะต้องไม่เกิดขึ้นอีกในแผ่นดินประเทศไทย
ใช่ค่ะเพราะว่าจากการสอบถามนะคะ
แล้วก็จากการที่ทีมข่าวเราตระเวนลงไปดู

ที่เขาแบบว่ามีการถอดบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้
มีการสอนมีการจำลองเหตุการณ์นะ
ว่าถ้าหากนักเรียนไปติดในถ้ำ
จะต้องมีการทักษะในการช่วยชีวิตอย่างไร
มีการทักษะในการเอาตัวรอดอย่างไรนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เหตุการณ์นี้ก็คงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอีกในประเทศไทยอย่างที่ท่านนายกได้กล่าว
เอาไว้ค่ะ ซึ่งอย่างที่คุณพลอยสจีรายงานไปนะคะว่าบรรยากาศที่อบตโป่งผาณตอนนี้ต้องบอกว่าผ่อนคลายลงไปมากจริงๆ
คือเมื่อวานนี้เนี่ยสื่อมวลชนเองทุกคน
ก็ทำงานด้วยความกดดันแล้วก็ตึงเครียดนะคะ
เพราะไม่รู้ว่าจะเริ่มอะไรยังไงเมื่อไหร่
รู้เพียงแค่ตอนที่ผู้บัญชาการสอรแถลงว่า

ไม่รู้ว่าน้องจะออกมาเวลาไหน

ไม่รู้ว่าจะใช้รถพยาบาลหรือว่าเฮลิคอปเตอร์

ทุกคนก็ได้แต่เฝ้ามองถนนมองฟ้านี่แหละค่ะ

คือทำงานด้วยความไม่รู้เนี่ยมันก็เครียดนะคุณพลอยสจี
ใช่ค่ะแต่ว่าในวันนี้นะคะถือว่าเป็นปฏิบัติการวันที่สอง
พวกเรารวมถึงเจ้าหน้าที่มีความผ่อนคลายความเครียดลง
เนื่องจากว่าเราก็จะต้องมองถนน

เราก็จะเริ่มจ้องมองกันแล้วว่าห้าโมงกว่า
น้องๆคนที่ห้านะคะจะต้องออกมาจากหน้าปากถ้ำ

พลอยกับพี่มิ้นก็คือจะต้องมานั่งรอกันอยู่ตรงนี้
คนหนึ่งมองฟ้าคนหนึ่งมองถนน

คือต้องบอกว่าเป็นการทำงานที่ผ่อนคลายขึ้น
เพราะว่าเราเริ่มคำนวณเวลาได้แล้ว

พรุ่งนี้เราก็จะลองกะคำนวณนับนิ้วเวลาคร่าวอีกแหละ
ว่าก็อาจจะเริ่มได้ในเวลาเดิมสิบโมง
หรืออาจจะเป็นสิบเอ็ดโมงก็แล้วแต่นะคะ

ในการกู้ภัยและส่งกลับน้องมากขึ้นเนี่ย
การทำงานของสื่อมวลชนทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศ
เพื่อที่จะให้ได้ภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพณนาทีสำคัญ
คัญการแถลงการก็เหมือนกันด้วยความที่ภารกิจกู้ภัยและส่งกลับเนี่ย
ตอนนี้กล้าพูดได้เลยว่าดำเนินมาครึ่งทางแล้ว

ด้านเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้บัญชาการสอรเอง
ท่านก็ใจชื้นขึ้นโล่งขึ้นผ่อนคลายขึ้น
วันนี้นี่พูดคุยหยอกล้อกับสื่อมวลชนมากกว่าที่เคยเลย
ใช่ค่ะซึ่งทุกคนเองก็คงเชื่อมั่นนะคะว่าในวันพรุ่งนี้
การปฏิบัติภารกิจก็จะต้องเริ่มขึ้นในช่วงเวลาใกล้เคียง

ในวันนี้เป็นวันที่สองเนี่ยนะคะพรุ่งนี้เป็นวันที่สาม

และที่แน่นอนนะคะน้องๆคนแรกที่จะออกมาในวันพรุ่งนี้

ซึ่งเราก็เชื่อว่าเจ้าหน้าที่ทำงานอย่างเต็มที่

สภาพอากาศเหมาะสมทุกอย่างเป็นดีเดย์ค่ะ
ซึ่งนอกจากจะเป็นการขอบคุณสื่อมวลชน

อีกหนึ่งกลุ่มคนที่ขาดไม่ได้ก็คืออาสาสมัคร

เพราะต้องบอกว่าที่สื่อมวลชนทุกคนเนี่ย
กินดีอยู่ดีมีข้าวกินมีน้ำเย็นดื่ม

ห้องน้ำดีใช้เนี่ยก็ต้องยอมรับเลยนะคะ
ว่าเป็นเพราะว่าอาสาสมัครแล้วก็จิตอาสา

ผู้บัญชาการสอรเองท่านก็ฝากขอบคุณมาด้วย
เช่นกันสำหรับทุกหน่วยงานที่ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่
เพื่อที่เราทุกคนจะได้เห็นหมูป่าทั้งสิบสามชีวิต
รอดออกมาจากถ้ำหลวงได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ค่ะมาจนถึงณเวลานี้ก็เป็นปฏิบัติการวันที่สองนะคะ
สิ่งที่ทุกคนรอคอยค่ะนั่นก็คือ
ปฏิบัติการวันที่สามที่จะนำอีกห้าคนนะคะออกมาได้
ซึ่งเรานะคะรวมถึงทุกคนก็คงจะหวังเป็นอย่างยิ่งว่า
พรุ่งนี้นั้นนะคะจะนำพาอีกห้าชีวิตนั้นออกมาครบทั้งสิบสามคนค่ะ
เพื่อที่จะให้เหมาะสมกับสภาพอากาศนะคะ
อย่างพี่มิ้นบอกว่าทางกรมอุตุก็บอกว่าฝนจะตกนะคะ

สามวันก็เราก็ภาวนาให้เป็นแบบนั้นด้วยค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายงานสดได้ตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ

เราจะรายงานกลับไปให้คุณผู้ชมได้รับทราบอย่างแน่นอนนะคะ

คุณพลอยสจิริธิสินและดิฉันอรัชพรชลาดล
รายงานสดจากหน้าอบตโป่งผาค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณพลอยสจีคุณอรัชพรและทีมข่าวด้วยนะคะ
ก็ครบถ้วนนะคะรายละเอียดในส่วนของการแถลงข่าว